ไปตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอพาที่นี่กันก่อนเลยค่ะ

สวัสดีครับหมอไก่ครับ

ออดอ้อนแบบนี้รู้เลยว่าอยากจะให้หมอไก่ดูเรื่องอะไรดี

เรื่องของอะไรที่มันจะทำให้รู้สึกว่าราศีเมทุนอย่างผม

ได้ ค่ะ อ่านะคะมาดูกันเลยดีกว่านะ คะว่าใครที่มีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภรับทรัพย์

สัปดาห์นี้วันนี้วันที่สิบสองเน้นเลย

มีราศีไหนบ้างที่มีเกณฑ์ว่าจะรับโชครับชับในช่วงนี้ อ่าค่ะ
ราศีแรกนะคะที่ดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภโดดเด่นมากเลย
ก็คือชาวราศีพฤกษกค่ะ

ใช่ค่ะชาวราศีพฤกษกนะคะดิฉันต้องขอแสดงความยินดีเอาไว้ล่วงหน้าเลย

มีโอกาสได้โชคลาภแต่ว่าอย่าเพิ่งใจร้อน
อย่าเพิ่งวิ่งไปที่แผงลอตเตอรี่แล้วโอ้โหไปเหมาหมดเลย

เพราะว่าดวงของชาวราศีพฤกษกนะคะ
มีโอกาสที่จะได้โชคลาภแบบเล็กน้อย

พอหอมปากหอมคอพอที่จะทำให้ชาวราศีพฤกษกเนี่ย
โอ้โหยิ้มได้ตั้งแต่สี่โมง เย็นไปถึงทุ่มหนึ่งม่วง นี่

เขาเรียกว่าแบบทำให้จิตใจกระชุ่มกระชวยอย่างยิ่งเลยนะ คะ ค่ะ
แล้วการเงินของชาวราศีพฤกษกเนี่ย
เรียกได้ว่าดีมากขึ้น
แต่ช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาใช้เงินเยอะ

แต่ตอนนี้ก็คือจะมีรายได้เข้ามามากขึ้น

แล้วก็ขอให้ไปทำบุญเพื่อเสริมดวงชะตาอีกนะคะ
ก็คือขอแนะนำให้ชาวราศีพฤกษกเนี่ย
ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกเสื้อผ้าอาพร
เช่นในเรื่องของการบริจาคพวกเสื้อผ้า

เชื่อว่าคุณผู้หญิงหลายคนเนี่ยโอ้โหเยอะเสื้อผ้า

บริจาคเสื้อผ้าเก่าเหรอคะ
ห้างซื้อตัวใหม่เป็นประจำเลย

คือการบริจาคเสื้อผ้าจะเป็นการเสริมดวง
ให้กับชาวราศีพฤกษกเนี่ยโดยเฉพาะเลยนะคะ

ที่ดวงดีเตรียมรับทรัพย์กันเลยค่ะ
ก็คือชาวราศีกรกฎนั่นเอง

ใช่ค่ะชาวราศีกรกฎนะคะเรียกว่าดวงการเงินดีแบบมากกว่าไก่ละ

แต่พื้นดวงของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
กัน อ่าถ้าสมมติว่าคุณทำบุญมามากมีโอกาสเหมือนกัน ค่ะ
มีโอกาสที่จะได้ลาบก้อนใหญ่ นะให้เรานึกถึงเวลาที่เราแบบเหมือนกับไปงานบวช
เวลานาคโปรยทานปิ้วก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะได้เยอะใช่
บางคนอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่เหรียญมันล่วงมาพอดี
บุญใครแบบบุญมากบุญน้อยมันแตกต่างกันออกไป
แต่ว่าอย่างนี้ราศีกรกฎเองก็จะต้องเสริมดวงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะขอแนะนำให้ชาวราศีกรกฎนะคะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ
น้ำ ใช่ค่ะเช่นในเรื่องของการถวายปัจจัยค่าน้ำแต่จะมีเคล็ดลับอยู่นิดนึงถ้าเวลาที่เราไปถวายปัจจัยค่าน้ำสมมติว่าเราเนี่ยหยอดเงินใส่ตู้ ให้เราเนี่ยหยิบเงินมาจำนวนหนึ่ง ไม่ต้องนับ อ่า อืมครับ ค่ะ ค่ะ อ๋อหยิบ มากำขึ้นมาเลย เออ

สำหรับชาวราศรีธนูนะคะหลังจากที่ดาวยัยมีการโยกย้ายราศรีไป
ส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศีธนูดีมากขึ้น
จริงดีรอบด้านเลยนะคะการงานก็ดีการเงินก็ดีนะคะ
แต่โดยเฉพาะการเงินถือว่าโอเคมาก
เพราะว่าดาวเสาเป็นดาวการเงินเขาเรียกว่ากระดุมพระมาทับดวงชะตา
ก็หมายถึงว่ามีเงินทับดวง ก็จะมีรายได้มาก
การเงินคล่องตัวไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ
ถ้าถามในเรื่องของพวกโชคลาภมีไหมบอกได้เลยมีมี
มีโอกาสได้โชคลาภแต่ว่าอาจจะน้อยกว่าชาวราศีกรกฎนิดนึง
กรกฎเนี่ยเขาจะเด่น แต่ว่าราศีธนูเนี่ยมีโอกาสได้นิดหน่อย
พอหอมปากหอมคอเหมือนกันใช่เลยค่ะ
แต่สังเกตว่าราศีธนูกับกรกฎนี่ได้รับอิทธิพลจากดาวย้ายด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีเลย
แล้วอย่างนี้ราศีธนูเองเนี่ยเขาต้องเสริมดวงวิธียังไงบ้างคะ
ชาวราศีธนูนะคะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหชีวิตเจออุปสรรคมาเยอะ
เดี๋ยวเรื่องของลาหูอมจันทร์บ้างอมอาทิตย์บ้างนะคะ
ก็ขอแนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคโรงศพ
เพราะอย่างที่ดิฉันบอกไปว่าถ้าสมมติว่าใครที่เจอปัญหาเจออุปสรรคมาก
ขอแนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคโรงศพการบริจาคผ้าดิบอะไรพวกนี้
ก็คือจะดีมากนะคะแล้วถ้าสมมติว่าใครที่จะเน้นในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะคะ
ขอแนะนำว่าให้ไปเสี่ยงดวงกับคนขายที่เขาอายุเยอะหน่อย
คนที่เขาสูงวัยสูงวัยกว่าเรายิ่งแก่ยิ่งดี
งั้นก่อนจะซื้อก็ขอดูบัตรประชาชนเขาก่อนนะฮะจะได้รู้ว่าเออเกิดเดือนไหนอะไรยังไงอายุเท่าไหร่แล้ว
ขนาดนั้นนะคะเขาจะงงค่ะอยู่ดีมาขอดูอายุทำไม
แซวเล่นคือดูคนที่แบบว่าสูงอายุหน่อย หรือว่าอาจจะเป็นคนพิการก็ได้ ใช่
ใช่ไหมคะ ดีค่ะใช่ เขาก็ดีแบบนี้เหมือนกัน
ก็ที่สำคัญนะคุณผู้ชมจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอะไรเนี่ยก็ต้องใช้สตินะคะ
เพราะว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงแต่ว่าหมอไก่เนี่ยก็มาแนะนำเคล็ดลับที่เราอยากจะเสริมดวงได้นะคะ
ยังไงก็มีสติด้วยวันนี้ขอบคุณหมอไก่มากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหมอไก่นะครับ